คุณผู้ชมไปดูเรื่องของการบริหาร

แต่บริหารใบหน้าคุณเคยทำไหม

บริหารใบหน้างึมงับงึมงับงึมงับ
นี่เดี๋ยวผมจะพาไปดูการบริหารใบหน้า
ตามจังหวะเสียงเพลงครับ
คุณชนะคุณลองดิ
เออตามจังหวะเพลงเลย
เดี๋ยวตาตาตาจมูกจ

เอาหูหูหู หูหูหู

แต่น้องเขามีความสามารถ

ดิฉันแอบทำตามภายใต้

ดิฉันว่าทุกคนดูแล้วก็อดที่จะทำตามไม่ได้

เขาบอกว่าทำอย่างนี้แล้วหน้าตึงยังไง
ท่าไหนยากสุดอะจมูกหรือว่าตรงมุม
เนี่ยถ้ากระตุกปากยาก

ได้ไว้ทำให้ดู

เหมือนเราได้ออกกำลังกายเหมือนเราได้ยกเวทไง

เออมันมีเขาบอกว่าถ้าเกิดบริหารหน้า

แต่ว่าไม่ต้องบริหารตาเดี๋ยวตาไหลรวมกันนะคะคุณ